เบรกนี้ค่ะเรามาดูความน่ารักของน้องเรซิ่งกันบ้างนะคะ
เกิดมาเพียงแค่สิบวันแบบพอดีเลยค่ะ
ก็สร้างกระแสให้คุณแม่นะอย่างถล่มทลายเลย
มียอดไลค์กว่าครึ่งล้านทีเดียวค่ะไปดูซิ
รูปความน่ารักเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ดูค่ะคุณแพทย์ก็เลี้ยงลูกเนาะน่ารักน่าชังจริง
ขวัญไปบอกเลยว่าเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาไปแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับน้องเรซิ่งเกิดมาได้เพียงเก้าวันค่ะ
ก็ครองใจแฟนคลับ follower นะคะ
ที่ติดตามไอจีของพ่อเบ้นแม่เบ้นค่ะแบบพุ่งพลวดเลย
โดยเฉพาะความน่ารักน่าชังที่คุณแม่แพทย์ณปภานะคะ
อัพลงอินสตาแกรมในวันแรกที่ลูกชายลืมตาดูโลกภาพนี้ค่ะ
คือจมูกเนี่ยโด่งนำพุ่งมาเลยนะคุณ

การันตีจากยอดกดไลค์ค่ะ สูงทะลุถึง ห้าแสนหกหมื่นสามพันสี่ร้อย ไลค์เลยค่ะ
ขณะที่ภาพความอบอุ่นสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ
ก็ไล่ตามมาห่างๆด้วยจำนวนคนกดยอดไลค์นะคะ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กว่า

แล้วก็ภาพที่ลูกชายหลับตาพรีมซบอกนะคะอยู่ที่อกของคุณแม่ค่ะ
ภาพนี้ก็สูงเหมือนกันสูงถึง สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า กว่าไลค์เลยค่ะ

จะมีแฟนคลับในโลกออนไลน์สูงปรี๊ดแล้ว

ก็มีทีท่าว่าจะฮอตโด่งดังตามมากันติดเลยล่ะค่ะ
คุณแพทย์เนี่ยนะเป็นลูกที่ให้นมลูกแต่ว่าไม่ได้

กระแสว่าเอ๊ะทำไมไม่เลี้ยงนมด้วย
ลูกของตัวเอง คุณแพทเป็นยังไงคะ เออด้วยนมของตัวเองค่ะ คุณแพทเป็นยังไงคะ โพสต์รูปเลยค่ะลูกเนี่ยนี่กำลังดูด เลี้ยงลูกด้วยนมของตัวเอง ค่ะยังไงคะ
ให้ดูกันเลยว่าฉันก็เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นี่แหละ